ครั้งก่อนที่แคนาดาค่ะซึ่งครั้งที่แล้วนะคะไทยชนะได้หนึ่งนัด
ซึ่งในชุดนี้นะคะก็นำทัพมาโดยมิรันดาสุชาวนีนินธรรมรงค์นะคะ
แล้วก็ทิฟฟานีดารุณีสองเผ่าสองลูกครึ่งที่ลุ้นประเดิมฟุตบอลโลกคนแรก
นอกจากนี้ก็ยังมีตัวหลักอยู่กันครบค่ะ
ชุดนี้มีความพร้อมกว่าพร้อมในเรื่องของประสบการณ์พร้อมในเรื่องของการเวลาเตรียมทีม
กว่านะคะผู้เล่นส่วนใหญ่อยู่ในผู้เล่น ช่วงกำลังพีค
ตอนนี้เรามีผู้เล่นที่มีวัยค่อนข้างสูงก็อยู่ในทีมพอสมควร
แต่ก็แต่คิดว่าประสบการณ์ก็จะช่วยลดลดปัญหาตรงนี้ลงไปได้ค่ะ
แชมป์เอเชียนะคะโดยเรื่องนี้ค่ะการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ออกมาบอกว่า
จะสามารถปรับปรุงสนามการแข่งขันให้ได้ตามมาตรฐานของ เอ เอฟ ซี เพื่อจัดได้ทันค่ะ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะก็หารือร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพนะคะ
มกราคมปีหน้านี้ซึ่งรายการนี้ค่ะก็คัดเลือกเอาสามทีมของทวีปเอเชีย
แข่งขันในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
โดยดรก้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่า
สนามที่กกทรับผิดชอบก็คือสนามราชมังคลากีฬาสถาน และก็สมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีค่ะ
ซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการในขั้นตอนการจัดจ้างจัดซื้อนะคะ
ก็คาดกันว่าจะเริ่มดำเนินการได้ในเดือนกรกฎาคมค่ะหากทุกอย่างเป็นไปตามกำหนด
แล้วก็จะเสร็จสิ้นทันเวลาที่ เอฟ ซี กำหนดไว้ในเดือนตุลาคมอย่างแน่นอน
แต่หากกรณีฉุกเฉินนะคะก็ยังมีสนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดนครราชสีมาอีกหนึ่งเป็นตัวเลือกด้วยค่ะ
ขณะที่อีกสองสนามก็คือธรรมศาสตร์รังสิตแล้วก็ตินสุรานนท์ที่ดูแลโดยองค์การบริหารจังหวัดสงขลานะคะ
ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่ามาตรฐานอยู่ในระดับที่ดีอยู่แล้วเหลือเพียงแค่ปรับปรุงอีกเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ